สามวันค่ะตำรวจก็จับกลุ่มคนร้ายได้สำหรับคดีนี้นะคะ
หลักฐานสำคัญเลยก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เราไปดูรายละเอียดคดีนี้จากรายงานค่ะ
สิบสี่ มีนาคม ตำรวจภูธรคลองห้า จังหวัดปทุมธานี
เข้าตรวจสอบสภาพศพนางสาววีรยาภางามวิไลอายุ สามสิบหก ปี
เจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบายและแผนของอบตบึงชำอ้อ
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมภายในรถ
ริมถนนคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงมุ่งหน้าธัญบุรี
ซึ่งภายในรถเจ้าหน้าที่พบทะเบียนสมรสของผู้ตาย
ที่เพิ่งจดทะเบียนกับนายไพโรธปิติพันธรัฐ
นักธุรกิจในจังหวัดระยองเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ข้อมูลการสืบสวนเชิงลึกของตำรวจพบว่าผู้ตายเพิ่งมาทำงานที่อบตบึงชำอ
ได้ไม่ถึงหนึ่งปี โดยก่อนหน้านี้เคยทำงานอยู่ที่อบตพานทอง
จังหวัดชนบุรี ก่อนที่จะย้ายมาทำงานที่อบตในหลายพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี
โดยพบว่ามีผู้ชายเข้ามาติดพันหลายคน ทั้งในจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดอื่นๆ
ระดับนายกอบตกำนันและนักธุรกิจในพื้นที่
มารดาของผู้ตายให้การว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวมักจะโทรมาเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง
โดยเฉพาะเรื่องของอดีตสามีที่เป็นอดีตนายกอบตพานทอง
ซึ่งเคยคบหากันก่อนหน้านี้ได้ สี่ถึงห้า ปี และมีการจดทะเบียนสมรส
แต่ต่อมาทราบว่าฝ่ายชายมีครอบครัวแล้วจึงหย่าเมื่อสองปีก่อน
ซึ่งลูกสาวเล่าว่าฝ่ายชายเป็นคนขี้หึง อารมณ์รุนแรง และพยายามขอคืนดีมาตลอด
ชุดสืบสวนเร่งรวบรวมเบาะแสจากการสืบสวนต่างๆเพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานที่นำไปสู่การจับกุมตัวคนร้าย
ภาพจากกล้องวงจรปิดขององค์การบริหารส่วนตำบลบึงชำอ้อที่บันทึกภาพสุดท้ายของผู้ตาย
ขณะลงมาขึ้นรถเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
เพื่อนของผู้ตายให้การว่าหลังผู้ตายรับโทรศัพท์ได้เดินออกไปคุยข้างนอกจากนั้นไม่นานก็ขับรถออกไป
ขณะที่ภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านแห่งหนึ่งบันทึกภาพขณะรถของผู้ตายจอดอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ชายสองคนสวมชุดดำคนแรกเปิดกระโปรงรถหลังของผู้ตายก่อนจะเดินไปขึ้นรถที่ด้านหน้า
ขณะที่อีกคนรื้อค้นหาสิ่งของบางอย่างท้ายรถแล้วเดินตามไปขึ้นรถของผู้ตายทางด้านเบาะหลังฝั่งคนขับ
ไม่ถึงนาทีชายที่นั่งด้านหน้าได้ลงมาจากรถเดินกลับไปที่รถกระบะสี่ประตูสีดำ
ซึ่งจอดอยู่ด้านหลังไม่ไกลจากรถของผู้ตาย ก่อนที่รถของผู้ตายจะไหลถอยหลังลงมาข้างทาง
ส่วนชายที่เหลืออีกหนึ่งคนลงจากรถแล้วเดินกลับไปขึ้นรถกระบะคันเดียวกัน
ก่อนจะขับหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว โดยภาพจากกล้องวงจรปิดที่ด่านเก็บเงินค่าทางด่วน
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุยังบันทึกภาพของชายต้องสงสัย
ที่ขับรถกระบะรูปพรรณตรงกับรถคันก่อเหตุ เข้ามาในด่านเก็บเงิน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาที
ก่อนที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบข้อมูลการเบิกถอนเงินสดที่ธนาคารแห่งหนึ่งในอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี
ตำรวจเร่งสืบสวนจนพบรถต้องสงสัยจอดทิ้งไว้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวมีนายทวีวงศ์ทองยืนอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพานทองที่เป็นอดีตสามีของผู้ตายเป็นผู้ครอบครองรถ
เจ้าหน้าที่จึงเค้นสอบปากคำของคนใกล้ชิดที่เชื่อว่าน่าจะรู้ความเคลื่อนไหว
กระทั่งทราบว่านายทวีวงศ์หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในไร่แห่งหนึ่งในอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ตำรวจจึงนำกำลังเข้าจับกุมได้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบประวัติของนายทวีวงศ์พบว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพานทอง จังหวัดชลบุรีมาแล้วสองสมัย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หลังจากนั้นได้หันไปทำธุรกิจส่วนตัว
โดยเริ่มรู้จักกับผู้ตายมาตั้งแต่ตอนที่ผู้ตายเข้ามาฝึกงาน
ในช่วงที่นายทวีวงเป็นนายกอบต.
ซึ่งหลังหย่ากันก็ยังไปมาหาสู่กันโดยตลอด
จึงทำให้นายทวีวงศ์เกิดความแค้นและนำไปสู่ชนวนการสังหารในครั้งนี้